ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับท้าเวสุวรรณมาฝากคุณผู้ชมเหมือนกันนะคะ
จะบอกว่าสิ่งนี้นะคะหลายคนนับถือเหมือนกันสำหรับท้าเวสุวรรณ
เช่นเดียวคนนี้เลยค่ะคุณปราโมทวิเลปนะ
ก็นับถือท้าเวสุวรรณเช่นเดียวกัน
ไปเลยค่ะตามไปดูดีกว่านะคะ
ว่าไปไหว้ไปขอพรไปจุดประทัดเลข
ปลายประทัดเนี่ยจะมีอะไรบ้างค่ะ
ตามที่พี่ปราโมทนะคะไปเลยแล้วกันค่ะ
ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐม
นะคะหรือว่าหลวงพ่อแป๊ะค่ะเจ้าอาวา
วัดสว่างอารมณ์นี่แหละพร้อมปะพรมน้ำมนต์ค่ะ
ยังมอบวัตถุมงคลให้กับเนี่ยด้วยนะคะพี่ปราโมทด้วย
จากนั้นค่ะพี่ปราโมทเนี่ยก็ได้ไปไหว้องค์ท้าเวสุวรรณ
โดยนำพวงมาลัยสีแดงนะคะไปคล้องถวายกระบอง
หรือว่าไม้เท้ายันกายขององค์พระด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ยังนำเครื่องเส้นไหว้ไปถวายด้วย
และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจุดประทัดถวายหนึ่งหมื่นนัดไปเลย
แล้วก็เลขหางประทัดนะคะก็คือภาพที่เห็นตามหน้าจอเลยคุณผู้ชมค่ะ
เผื่อใครไม่เห็นเผื่อใครอยู่ในครัวตอนนี้

สองสองสี่เจ็ดห้าพี่ปราโมทนำให้จากท้าเวสุวรรณสาธุ
จะทำให้แบบว่าโด่งดังชื่อเสียงโด่งดังเหมือนเสียงประทัดนั่นเองนะคะ
ปังยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
เพราะว่าพี่ปราโมทนะขอร้องเพลงถวายให้กับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ฟังนะคะ
ก็เป็นเพลงประจำตัวของเขานี่แหละคืนที่ดาวเต็มฟ้า จินตนาการโอ้เพลงนี้เพราะมาก

จันทร์ที่ดูสดใส นั้นเป็นใจเธอหรือเปล่า หากมันเป็นจริง จะเก็บเอาจันทร์มาใส่ใจ อื

โด่งดังร้านอาหารงานคอนเสิร์ตต้องมีเพลงนี้คุณผู้ชม ดังมาก
นะคะคุณผู้ชมถ้าใครคิดถึงก็สามารถก็เข้าไปฟังเพลงนี้กันได้เนาะ
ก็ติดตามผลงานของพี่ปราโมทได้ด้วยนะคะ
มาต่อกันเลยดีกว่านะคะเรื่องตัวเลขเรื่องความฝันเรื่องความเชื่อเนี่ย
สำหรับบันเทิงไทยรัฐแล้วมันตื่นเต้นมันสำคัญ ห้ามพลาด ก็ดีนะ
กับเรื่องราวความฝันสุดพิลึกของเธอเธอเล่าไว้แบบนี้คุณผู้ชม ยังไง

คืนแรกเนี่ยฝันว่าหลังจากทำบุญเสร็จก็เจองูตัวใหญ่แบบอนาคอนด้าเลยนะ
เลื้อยมาจ้องหน้าจ้องกันไปจ้องกันมาเอ้าสะดุ้งตื่น
ดิฉันก็คิดว่ามีอะไรมากกว่านั้นแต่สะดุ้งตื่นก่อนคุณผู้ชมค่ะ
ถัดมาอีกคืนนึงก็ฝันคล้ายกันนะคะ
วันหลังกลับจากทำบุญล้างรอยพระพุทธบาทนั้น
เธอได้ใช้เส้นผมของตัวเองเช็ดรอยพระพุทธบาทนั้นจนแห้ง
แล้วก็เจองูตัวใหญ่สีเนี่ยน้ำตาลดำผิวเนี่ยมันวับเลย
เลื้อยเข้ามาจ้องหน้าเธออีกจ้องหน้าแบบหน้าชนหน้ากันไปเลย
Face to face สักพักคุณผู้ชมคะเกิดอะไรรู้ไหม อะไรคะ สะดุ้งตื่นอีกแล้ว
ไม่ได้มีอะไรคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าใครที่ได้ยินความฝันนี้
มันเหมือนมันมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในนะพี่แจ๊คนะคะ
สาวลาล่าเนี่ยเธอบอกเลยว่า คิดเหมือนกันเจองูต้องมีเนื้อคู่
มันเป็นเหตุการณ์แปลกแต่เจองูต้องมีเนื้อคู่นะคะ
แถมที่สำคัญค่ะแถมยังบอกว่าให้ซื้อตัวเลขที่มันแบบติดกันไว้
เออก็บ้างนะอะไรอย่างเงี้ย มันตรงกับพี่ปาโมดเมื่อกี้เลย
ด้วยนะคะว่าเออสงสัยเนี่ยจะได้แฟนแล้วละมั้งเออเดี๋ยวคุณใบเตยก็มาแบบ
แซวเพื่อนไง เออนะคะฝันเห็นงูสองคืนติดกัน
ไม่ธรรมดานะจ๊ะ ต้องบอกว่าตกใจตื่นมาตีสี่แม่
สี่เก้าเก้าสี่เลย ตามที่เขาบอกนะ ก็เดี๋ยวรอดูแหละว่าเอ๊ะ
จะมีหนุ่มคนใหม่มาให้หัวใจกระชุ่มกระชวยสาวลาล่าหรือเปล่า